คุณผู้ชมคะเรานำเสนอข่าวจริงเราก็จะได้เห็นทั้งสองแง่มุมนะ
แง่มุมของคนที่ติดโควิดแล้วก็บอกว่าตอนนี้
กำลังหาเตียงของโรงพยาบาลอยู่ยังหาเตียงไม่ได้
รวมถึงเราก็นำเสนอว่าตอนนี้รัฐบาลเองก็ออกมาบอกนะ
ว่าผู้ป่วยทุกคนห้ามอยู่ที่บ้านถ้าเกิดว่าเป็นโควิด
จะต้องไปที่โรงพยาบาลตอนนี้เตียงของเรามีเพียงพอ
แต่แหมภาพที่มันออกมามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าครอบครัวนี้ค่ะ
เขาอยู่แถวสายไหมครอบครัวนี้มีสมาชิกอยู่หกคนค่ะคุณผู้ชม
ติดโควิดกันทั้งบ้านประเด็นคือตอนนี้ยังหาโรงพยาบาลไม่ได้
ตอนที่มีข่าวแชร์ออกมาเนี่ยนะคะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็น
เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวนี้มีพ่อมีแม่มีลูกชายมีลูกสะพ้าย
แล้วหลานอะสี่ขวบกับสองขวบค่ะ เออนะฮะคือรับทราบผลว่าตัวเองเนี่ย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาตั้งแต่วันที่แปดเมษายนแล้ว
อนะฮะแต่หลังจากนั้นก็รอรอรออย่างเดียวเลยนะฮะ ใช่ค่ะก็มีคลิปออกมาด้วยนะคะ

ข่าวเองเนี่ยเวลาไปทำข่าวนี่ยืนเว้นระยะห่างนะคุณสืบสกุลอยู่หน้าบ้านแล้วซูมกล้องเข้าไปสมาชิกในบ้านเนี่ยยกมือไหว้ขอเลยค่ะ บอกว่าให้พาไปหาหมอทีเถอะเพราะว่าทั้งบ้านเนี่ยหกคนน่ะติดโควิด สิบเก้า กันหมดเลยแล้วคลิปนี้ค่ะนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหมแล้วก็เพจสายไหมต้องรอครับดเนี่ยโพสต์คลิปนี้เอาไว้เห็นไหมเนี่ยแล้วก็มีเด็กเล็กอยู่ด้วยอะค่ะ
ครับทีนี้คนที่เป็นพ่อในครอบครัวนี้คือนายสุทัศน์อายุห้าสิบแปดปีเนี่ย
ติดโควิดมาตั้งแต่สิบสามเมษา พอติดไปตรวจมา
รู้ผลเสร็จแล้วเนี่ยโรงพยาบาลเขาบอกว่าให้คุณเนี่ย
คุณสุทัศน์เนี่ยกลับมารอที่บ้านก่อนเดี๋ยวภายในสามวันจะส่งรถมารับ
ทีนี้พอมันผ่านมาเลยมาสามวันแล้วก็ไม่เห็นมีใครส่งรถมารับเลย
ที่สำคัญค่ะคนในครอบครัวเนี่ยติดกันทั้งหมด
เราขึ้นเป็นผังครอบครัวให้คุณผู้ชมดูนะนายสุทัศน์กับภรรยา
แล้วก็มีลูกชายเห็นไหมคะลูกชายกับลูกสะพ้ายก็ติด
แล้วลูกชายกับลูกสะพ้ายก็มีลูกอะค่ะสองคนสี่ขวบกับสองขวบ
ก็ติดเหมือนกันทีนี้รายละเอียดลำดับวันเวลาเนี่ย
นายสุทัศน์เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่แปดเมษาเนี่ยนะ
ไปร้านอาหารแถวบางเขนกับเพื่อน
ทีนี้พอวันที่สิบเมษาเนี่ยเพื่อนที่ไปกินข้าวด้วยกันเนี่ย
บอกว่าเขาเนี่ยติดโควิด ทำให้คุณสุทัศน์เนี่ย
ก็เลยรีบไปตรวจวันที่สิบสามไปตรวจที่โรงพยาบาล
ผลออกมาเนี่ยนะคะติดโควิดแต่โรงพยาบาลเนี่ยบอกว่า
ให้กลับมารอที่บ้านก่อนเดี๋ยวจะส่งรถมารับในสามวัน
ทีนี้พอคุณสุทัศน์กลับมาถึงที่บ้านนะคะก็อยู่บนชั้นสองของบ้าน
แล้วอยู่แต่ในห้องนอนนะส่วนภรรยาลูกหลานเนี่ย
ก็อยู่ที่ชั้นล่างเลยห้าคนผ่านไปหลายวันเอ๊ะทำไมนะ
ไม่มีใครมารับสักทีโทรศัพท์โทรหาแล้ว
อ้าวก็ติดต่อไม่ได้อีก จนทำให้คุณสุทัศน์เนี่ยตัดสินใจ
ทั้งที่รู้ว่าติดโควิดนะขับรถไปที่โรงพยาบาล
เพื่อที่จะไปถามเลยว่าเนี่ยผมรออยู่นานแล้ว
ปรากฏว่าทางโรงพยาบาลก็บอกว่าให้คุณสุทัศน์กลับมาที่บ้าน

หลังจากนั้นมีคุณหมอโทรมาคุยกับคุณสุทัศน์ไม่ถึงหนึ่งนาที
แล้วพอวางสายไปปั๊บกลายมีกลายเป็นมีข้อความทางไลน์ส่งหาคุณสุทัศน์
แล้วก็บอกว่าทางโรงพยาบาลไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะรักษาคุณสุทัศน์

สรุปครอบครัวนี้เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดี
ยังไงรอแล้วรอเล่าแล้วก็กลัวเรื่องของอาการที่มันจะหนักขึ้น
โดยเฉพาะกับเด็กทั้งสองคน
อันนี้ลองฟังเสียงคุณสุทัศน์เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะ
มีศักยภาพรักษา คือทางโรงพยาบาลตอบไลน์เรากลับมา ว่า
อันนี้ค่ะคือให้สัมภาษณ์ตอนที่ยังไม่ได้โรงพยาบาลนะคุณผู้ชม

แล้วสังเกตไหมคือทีมข่าวเองก็ต้องซูมเอาค่ะ

ทีนี้ภรรยาของนายสุทัศน์อย่างนางอัญชลา

อาการทุกคนก็เริ่มเริ่มแสดงออกคือแต่ว่าก็ยังทรงตัว
ทุกคนก็เริ่มไอนะคะ
แต่ทีนี้ตัวของคุณอัญชาลาเองก็มีอาการหนัก

เพื่อนบ้านเองก็กังวลไปด้วยไงคะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าครอบครัวนี้จะออกไปไหนหรือเปล่า
แต่ว่าคุณอัญชาลาเขาบอกว่าเราเองก็รับผิดชอบ

ที่เอาของเอาน้ำเอาข้าวมาส่งให้

ตรงประตูบ้านเนี่ยเขามีตระก้าแขวนไว้แบบนี้
เพื่อนบ้านก็เอาน้ำมาส่งให้เอาอาหารมาส่งให้

ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยเด็กสองคนนะคุณสืบสกุล
สี่ขวบกับสองขวบปรากฏว่าไปเล่นกับเพื่อนข้างบ้าน
ทีนี้ก็เลยทำให้ข้างบ้านต้องกักตัวด้วย

แต่เพื่อนบ้านเองเขาก็ต้องกักตัวต่อนะคะ
ฟังเสียงคุณอัญชลาภรรยาของนายสุทัศน์หน่อยค่ะ
ก็มีคนเอามาให้อะค่ะ
เป็นเพื่อนบ้านอ๋อเอามาวางไว้ที่นี่ใช่ไหมครับ
เขาเอาอะไรมาวางให้บ้างพี่

แล้วก็พวกกระชายมะนาว
ก็ขอบคุณเขานะถ้าไม่มีเขาก็
มากเลยอะหมู่บ้านเพื่อนบ้านดี

ลูกสะพ้ายเขาก็ฝากบอกถึงภาครัฐ
บอกว่า ที่รัฐบอกว่าเตียงพอโรงพยาบาล พอ ตรวจสอบความถูกต้องให้มันแบบว่า
อยากให้ลงพื้นที่มาดูความเป็นจริงหน่อย

เพราะว่าตัวลูกสะพ้ายเองก็โทรศัพท์หาหลายโรงพยาบาลแล้ว

ให้ดูตัวอย่างครอบครัวของเธอได้เลย

เบอร์ที่มีการประชาสัมพันธ์

แต่ทีนี้เรื่องราวนี้มันมาคลี่คลายได้ช่วงเมื่อวานบ่ายสองโมง
ตัวคุณสุทัศน์ที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะคะ
ส่งรถฉุกเฉินมารับตัวนายสุทัศน์ไปแล้ว

ทีนี้สมาชิกในบ้านอีกห้าคนก็คือภรรยาลูกชายลูกสะพ้าย
แล้วก็หลานอีกสองคนยังอยู่ในบ้านอยู่
พอตอนค่ำตอนค่ำค่ะโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ก็มีการประสานมาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมารับรักษานะ
สมาชิกทุกคนในบ้านก็เลยเตรียมข้าวของแพ็คกระเป๋าไว้
นี่นักข่าวของเราก็รออยู่หน้าบ้านนะคะคุณผู้ชม
จนตอนค่ำประมาณสามทุ่มค่ะ
ปรากฏว่ารถพยาบาลเข้ามารับตัวสมาชิกทั้งห้าคนไปเรียบร้อย แล้วนะคะ ภาพภาพที่
แล้วก็รายงานข่าวออกมาบอกว่าท่ามกลางความดีใจของเพื่อนบ้านนะ
ที่มารอส่งและให้กำลังใจด้วยเพราะว่าเพื่อนบ้านต่างก็ห่วงไง
ห่วงกลุ่มผู้ติดเชื้อห่วงครอบครัวของผู้ติดเชื้อ
มีความกังวลว่าผู้ติดเชื้ออาการจะแย่ลงหากไม่ได้รับการรักษานะครับ
ทีนี้ทางตัวสอสอในพื้นที่ที่เขาประสานทั้งรถพยาบาลทั้งอะไร
เขาบอกว่าตอนนี้ก็ได้ประสานให้รถมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ
บริเวณหน้าบ้านของผู้ป่วยและในหมู่บ้านของผู้ป่วยทั้งหมดแล้ว
คือตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้ว
บรรยากาศของ หมู่บ้าน ดังกล่าวเนี่ย แต่ละคน ที่อาศัยอยู่ ในหมู่บ้านนะครับทั้งทั้งหมดทั้งห้าคนนี้จะไปรักษาที่โรงพยาบาล
ก็ดีใจคุณดีใจที่อย่างน้อยก็มีโรงพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้ว
แล้วก็เปิดเผยบอกว่าที่ผ่านมาทางเพื่อนบ้านเองนอกจากเป็นห่วงเป็นห่วงตัวของพวกเราเองแล้ว
ในการเฝ้าระวังตัวเองแล้วแต่ก็เป็นห่วงครอบครัวนี้
ก็ไปดูแลนะหาข้าวหาน้ำช่วยประสานติดต่อโรงพยาบาล
แล้วก็ร้องเรียนผ่านช่องทางต่างไปเยอะพอสมควร
นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเตียง
ในการรับรักษาผู้ติดเชื้อโควิด
อย่างกลุ่มนี้คือเห็นชัดเลยว่าไม่ใช่ปฏิเสธการรักษา
อยากที่จะไปรักษาอยากจะไปที่โรงพยาบาลแต่มันไม่มีจริง